คะเรื่องของโควิดก็ระบาดเรื่องของการทำมาหากิน
ก็ต้องทำมาหากินกันต่อไปแต่ว่าเกิดปัญหานี้ขึ้นมา
พ่อค้าข้าวมันไก่เขาหัวร้อนอะโดนตำรวจไปตักเตือนว่าอุ๊ย
จะมาให้มานั่งกินในร้านเนี่ยไม่ได้ผิดกฎหมาย
พ่อค้าก็เลยไม่พอใจโวยวายลั่นไปหมดนะคะ
บอกว่าขายของต้องหลบซ่อนนี่มันอะไรกันเนี่ย
โอ้โหไปดูนาทีนั้นกันหน่อยค่ะ
เขาจะจับ ไม่ใช่พี่ อธิบายผมฟังสิ คือเขาแจ้งมา เขาแจ้งมาใครแจ้งมาผู้บังคับบัญชาคุณหรือเปล่า
พูดอย่างนี้อะ จริงมันเรื่องจริงครับ
เห็นคลิปนี้แล้วต้องบอกว่าเข้าใจสองฝ่าย
ใช่ใช่แล้วเราเห็นใจทั้งสองฝ่ายนะคะ
ตำรวจก็ทำตามหน้าที่ตามกฎหมาย

เจ้าหน้าที่เราเข้าใจว่าได้รับการ ร้องเรียนมา

เพื่อไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดการกระจายของโรคของโลก
ของโรค บอกกันหน่อย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ย่านบางเสาทงสมุทรปราการค่ะ

ว่าห้ามไม่ให้ลูกค้ามานั่งกินในร้าน
เพราะว่าผิดกฎหมายพรบควบคุมโรค

เขาป้องกันอย่างดีมีการตรวจก่อนเข้าร้าน

ถ้าไม่ทำแบบนี้ก็อดตายขายไม่ได้ไม่มีใครซื้อ
แต่เจ้าหน้าที่ก็ต้องเข้ามาตักเตือนแล้วค่ะ

จริงแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เตือนดีค่ะ

ก็เลยเกิดการถกเถียงกันอย่างที่เห็น
ชาวบ้านเห็นคลิปนี้ค่ะเหมือนก็เห็นใจทั้งสองฝ่าย
พ่อค้าก็จำเป็นต้องดิ้นรนไม่ให้ตัวเองอดตาย
แต่ก็ต้องทำให้ถูกกฎหมายด้วยเหมือนกัน
หลายคนแนะนำว่าเอ๊ะลองใส่ถ้วยโฟมไหม
แล้วให้ลูกค้าถือไปนั่งกินนอกร้านก็ได้
วางเก้าอี้เดียวนั่งห่างกันไว้

ร้านเองก็จะได้ขายได้

ลูกค้าอาจจะลำบากหน่อยแต่ว่าหลายคนเขารับได้นะ
คนไปทานเนี่ยแล้วก็ช่วยป้องกันโควิดด้วย

ไม่ปกตินะ แต่บางคนก็ ใช่

แต่มันก็นั่งไม่ได้อยู่ดี ไม่ได้ ไม่ได้ เอากฎหมายที่ออกมาเนี่ยนะคะ
เขาออกมาเพื่อที่จะป้องกันป้องกันสิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นไง
มันอาจจะยังไม่เกิดขึ้น พอคุณนั่งทานข้าวคุณต้องถอดแมส
อันนั้นแหละคือประเด็นสำคัญคือเขาห้ามถอดแมสเวลาออกนอกบ้านนะเนาะ
เอาซื้อกลับไปทานที่บ้านดีกว่าคุณผู้ชมครับ